แล้วคุณผู้ชมโฟกัสไปที่คุณลุงที่นอนอยู่ที่พื้นนะคะ

เลี้ยงชีพไปเรื่อยดูเขานะเขาทำอะไร
เดินเข้ามาแหมท่าทางนี้ได้เลยนะ
ถ้าได้เลยค่ะเดาเส้นเรื่องออกไหมคะว่าทำอะไร เหมือนเดินสำรวจอยู่นิดนึงนะ
สำรวจก่อนมีทรัพย์สินอะไรดูซิมีกระเป๋าตังค์ไหม
หลังจากนั้นเดินมาแล้วใช้เท้าเขีย
นี่คุณลุงรู้สึกตัวแล้วนะคุณลุงเสื้อเขียวนี่ คุณลุงเสื้อเขียวแบบงวงเงียตื่นขึ้นมาแล้วเสยคางแบบนี้ค่ะ
ใช้เท้ากระทืบหน้าไปอีก หันซ้ายหันขวาดูซิมีใครแถวนั้นหรือเปล่า

แล้วใช้เท้านี่กระทืบหน้าอีกหลายครั้งนี่
พอแล้วมั้ง
คนไม่มีทางสู้อะลุงวัยหกสิบสองอะค่ะ
แล้วแถวนั้นก็ไม่มีใครเลยนะมันน่าจะมืดแล้วล่ะเนาะ
ใช่ตอนนั้นน่ะตีสองไง เทน้ำราดค่ะ
จู่มันก็เทน้ำราดเท้าตัวเองคือเท้าว่าเปื้อนเลือดคุณลุงไง
แล้วราดหัวคุณลุง ราดหัวคุณลุง จู่ๆรู้สึกสำนึกดีสังคมดีขึ้นมามั้งคะ

ใช่แล้วเอาแผ่นหนังสือพิมพ์ที่คุณลุงปูนอนนะคะ

เอ้า อะไรของมัน อ๋อ

ไหวไหมอะ เป็นอะไรอะ

อันนี้เช้าแล้ว อันนี้เช้าแล้วนะคะ

ยังล้างไม่หมดเลยนะคะนี่แหละค่ะ

แกก็จะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกตรงนี้เป็นประจำ

วันเกิดเหตุเนี่ยพอเปิดร้านออกมา
แปลกทำไมมีคราบเลือด

ก็เลยถึงบางอ้อเลยเห็นหมดเลย
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับคุณลุงบ้าง
คุณลุงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยองค่ะ

คุณลุงสามารถมุ่งงามท่านอายุหกสิบสองปีแล้ว
บอกว่าจริงบ้านเดิมพื้นเพเดิมเป็นชาวประจวบ
ประจวบคิริขันตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่

ก็จะเร่ไปตามที่ต่างจันทบุรีระยอง
เปิดหมวกร้องเพลงหาเลี้ยงชีพไปวัน
เมื่อคืนตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคนร้ายไม่พูดอะไรเลยเข้ามาค้นตัวที่หัวนอน
แล้วคือนี่ค่ะ กีต้าตัวนี้แหละแกอ๋อกีต้า
อุปกรณ์หากินด้วยนะ ใช่เป็นอุปกรณ์หากินแล้วหนุนตอนที่เกิดเหตุค่ะ
ใช้เป็นหมอนรองหนุนแทนหมอนนะคะใช้กีต้านะคะ

คือปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยก็ไปสำรวจตรวจสอบนะ
แล้วอยู่ก็เตะเสยคางจนคุณลุงบาดเจ็บเลือดออกแบบนี้
เลือดตกยางออกหัวแตกด้วยนะคะ
วอนอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดคุณลุงจ๋า

เขาเดินเขาเดินมาเดินมา ครับ แล้วก็มาค้นค้นหัวนอน อืมครับ เขาตื่นขึ้นมา
เขาผม มา หยิบหยิบกีตาร์ไปค้น
ผมก็ ดึงกลับมา เขา เขาเขาเตะเตะผม แล้วเขาได้

สงสัยไหมว่าตอนที่ผู้ชายที่ก่อเหตุ

ประสงค์ต่อทรัพย์ด้วยแล้วก็ทำร้ายลุงเสร็จอ้าวแต่ไม่เอาอะไรไปเลย ไม่เอาอะไรไปเลยอะแล้วทำ
เพื่ออะไรอะคะวอนนะคะฝาก ตำรวจสภ.หรือ หรือคึกคะนองเหรอ วัยรุ่นคึกคะนองแล้วมาทำร้ายคนเร่ร่อนเนี่ยนะโอ้ แปลกแปลก เมืองระยองด้วย อืมอาจจะ เป็นไปได้ ค่ะ แต่คุณลุงกรุณาเรามากเลยนะคะขนาดว่าเจ็บยังอุตส่าห์ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ หาย อืม อะ